เพราะน้องเชอปางจะได้เล่นภาพยนตร์ จี ดี เอช แล้ว
มาคราวนี้ตามมาติดเลยจ้า

คือน้องที่เนี่ยค่ะน้องผู้หญิงคนนี้แบ๊ว
เนี่ยค่ะมาเล่นหนังนะคะ
แอปวอร์ค่ะรับบทเป็นน้องฝึกงาน
คือเรื่องราวมันเป็นแบบผู้ชายสองแก๊งเนี่ย

นะคะเวลาไล่เรียกกับเชอปรางนะคะซึ่งก็
ต้องบอกว่าเป็นกัปตันทีมอะนะ เป็นไง
โดนเปรียบเทียบอีกเหรอ ใช่คนก็จะเปรียบเทียบว่าใครจะดังกว่าใครหนังของใครจะดีกว่าใครอะไร
นี่เชอปางตอนนั้นที่ไปเปิดกับน้องเจมส์ธีรดลนี่แหละค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะน้องออนอุ๋งตอบดีมากเลยค่ะว่าจริงอย่าไปเปรียบเทียบกันเลยนะคะ

เลยนะคะว่าคือเราเป็นหนัง rom-com ก็คือ romantic comedy อะค่ะคืออย่างของพี่เชอร์ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งเลย ซึ่งหนูยังบอกไม่ได้ค่ะแต่สนุกเหมือนกันสิ่งที่เราทำได้คือเราจะทำให้ บี เอ็น เค เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็หนูกับพี่เชอร์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้วงรู้จักกันมากยิ่งขึ้น ค่ะนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ก็เป็นหนังของค่ายไทยโมเมนต์นะคะซึ่ง
ก็เป็นคุณวิสูตรนะคะเป็นบังเหียนนะคะเขาเรียกอะไรเป็นบอสใหญ่ของ เห็นว่าจะเข้าฉายช่วงเดือนสิงหาคมก็จะได้ติดตามกันแล้วนะคะของของน้องออนเนี่ยน่าจะมาก่อนของน้องเชอปราง รอติดตามแล้วกัน ใช่นะคะ
ให้กำลังใจดีกว่า น้องๆก็เปลี่ยนจากการร้องเพลงมา แสดงภาพยนตร์แบบนี้นะคะโอ้โหได้พัฒนาฝีมือกันเยอะเลยทีเดียวนะ คะ ค่ะ อืม ใช่ ก็รอดูได้นะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งจากค่ายนี้ก็คือที่พี่เคนธีรเดชที่เปิดตัวไปนะคะ ก็ นั่นแหละค่ะ ก็ให้กำลังใจหนังไทยด้วยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ค่ะ